คุณผู้ชมปัญหาเรื่องยาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่ที่เราต้องเร่งแก้ไขนะคะ
เพราะว่ายาเสพติดเนี่ยเปลี่ยนคนให้กลายเป็นสัตว์ได้ง่ายเลย
ไม่มีแบบสามัญสำนึกหรือว่าไม่มีแม้แต่สติค่ะ
ล่าสุดลูกชายคนนึงค่ะเพิ่งพ้นโทษมาได้หกเดือน
กลับมาเสพยาใหม่จนหลอนหาเรื่องทะเลาะกับน้องสาว
ทำร้ายร่างกายน้องสาวที่กำลังท้องอยู่
ขู่จะทำร้ายแม่แล้วก็ขู่จะเผาบ้าน
สุดท้ายแม่มืดแปดด้านต้องโทรแจ้งตำรวจมาจับลูกชายตัวเอง

นะคะเล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายเนี่ยเมายาหลอนไม่ไหวแล้ว
ทำร้ายร่างกายน้องสาวแล้วขู่จะเผาบ้านด้วยตำรวจช่วยหน่อยเถอะ ตำรวจก็นำกำลังมาตรวจสอบก็เจอเนี่ยค่ะตัวลูกชายของแม่เนี่ยนะคะอายุก็สามสิบเจ็ดปีไม่เด็กแล้วนะคะ โตเป็นวัยกลางคนแล้วนะคะต้องคิดได้แล้วนะ ครับ
อาการอย่างที่เห็นตาขวางเลยค่ะพูดจาก็ไม่รู้เรื่อง
ตำรวจต้องเกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์แล้วก็เข้าคุมตัวโดยไม่ได้ใช้ความรุนแรง
แล้วก็นี่ตรวจปัสสาวะคุณว่าสีอะไรอะ
ม่วงแน่นอนม่วงเข้มเลยค่ะถามว่าเสพอะไรมา
เขาก็สารภาพบอกว่าเสพไอซ์มาก็ต้องคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีข้อหาเสพยาเสพติดแล้วเนี่ยคุณแม่เล่าให้เราฟัง
เล่าให้ตำรวจฟังทั้งน้ำตาเพราะต้องแจ้งตำรวจมาจับลูกตัวเองอะ
บอกว่าลูกเพิ่งพ้นโทษในคดียาเสพติดนี่แหละเพิ่งพ้นได้หกเดือนเอง
ออกมาแรกก็ปกติดีอยู่หรอกก็ไม่ได้เสพไง
แต่ระยะหลังเพี้ยนเสพยาใหม่กลับมาติดยาใหม่
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยหาเรื่องทะเลาะกับน้องสาวว่าไงรู้ไหมคุณ
หาว่าน้องสาวขโมยกางเกงบ็อกเซอร์เขาไปใส่ แล้วก็เลยทะเลาะกับน้อง
แล้วก็ทำร้ายน้องที่ตั้งท้องอยู่คุณดูดิตาขวางไปหมดเลยอะ
แล้วก็เนี่ย พูดไม่รู้เรื่องอะเออดูแล้วก็ทำร้ายน้องสาวที่กำลังตั้งท้อง เกรี้ยวกราดมากอะ
ขู่จะไล่ทุกคนออกจากบ้านแถมขู่จะเผาบ้าน
คุณในบ้านมีอยู่กี่ชีวิตอะแล้วแม่ต้องทำยังไง
ก็เนี่ยค่ะก็ต้องแจ้งตำรวจมาให้ระงับเหตุ
ก่อนที่มันจะเกิดเหตุอะไรที่มันเลวร้ายไปกว่านี้ครับ